ซึ่งการแข่งขันที่อุสเบกิสถานที่เดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้

รวมไปถึงเรื่องราวของอาหารการกิน
ไปติดตามกันหน่อยว่าพวกเขานั้นทานอะไร
ทำให้มีพลังได้มากขนาดนี้ติดตามได้จากรายงานครับ

และยิ่งนักกีฬายกน้ำหนักที่ต้องใช้พลังงานมากๆ
เขาจะมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรนะคะ
วันนี้เราจะพาไปบุกครัวไทย
เคลื่อนที่ของทัพนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยกันค่ะ

เมนูเด็ดวันนี้เป็นไข่ลูกเขยค่ะ
นำโดยเชฟใหญ่ประจำสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
โค้ชตัน พันจ่าเอกสันติอดทน และโค้ชเฉลิมพลมวยมั่น
ที่ช่วยกันสรรหาวัตถุดิบท้องถิ่น
มาผสมกับเครื่องปรุงที่นำมาจากเมืองไทยบางส่วน
เปลี่ยนหอมแดงเป็นหอมใหญ่
ซอยบางๆ ทอดจนเหลืองกรอบ แล้วนำมาปรุงรส
จากนั้นก็ได้นักกีฬามาเป็นลูกมือในการปอกไข่นะคะ
แล้วนำลงไปทอดพอเหลืองก็เป็นอันเสร็จพิธี
ร็ดอร่อยแถมได้พลังงานอีก ด้วยทรมาน
งานนี้แม้ว่าแม่ช้อยจะไม่ได้มารำ

แต่จอมพลังทีมชาติล้วนยกนิ้วให้ว่าเด็ดจริงๆค่ะ
มารีรัตน์เพชรสร้าง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน